เอาเกมเย่าเกมเยือนมีการวางแผนระยะยาวเอาไว้
ถึงแม้ว่าเวลาในการเล่นเกมแรกจะเหลือไม่มากแล้ว ห้า กันยายนนี้ต้องเปิดบ้านเจอกับเวียดนาม
ศึกบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชีย
ล่าสุดครับมีการเปิดเผยชื่อนะครับทีมงานออกมาก็ผู้ช่วยเบื้องต้นณขณะนี้ครับ
แต่นะครับสื่อก็เชื่อกันว่าไม่จบเพียงเท่านี้นะครับอาจจะมีผู้ช่วยเข้ามาเพิ่ม
จะแยกชุดอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะดูแลชุดไหนที่จะเป็นผู้ช่วยของนิชิโนนะครับ
การประชุมครับเราเห็นนะครับก็จะมีทางโคชโตยแน่นอนอันนี้มาอยู่แล้ว
ศิริษักยอดญาติไทยนะครับเป็นผู้ช่วยของทางนิชิโนเพราะว่าอยู่ในทีมช่วง สองสาม ปีหลังมีความคุ้นเคยกับนักเตะนะครับ
เรื่องของอีกหนึ่งคนก็คือโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดอันนี้ไม่ผิดคาด
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับนิชโนกลับมาที่ไทยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับได้เดินทางไปดูเกมที่ราชบุรีแข่งร่วมกัน
ดังนั้นเนี่ยสองคนนี้เบื้องต้นจะดูแลชุดใหญ่ไปก่อน
แล้วก็มีข่าวอยู่ว่าโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็ยังอยู่ในข่ายนะครับ
เจ้าตัวเนี่ยสนใจรับงานช่วยนิชโนจริงแต่ต้องดูว่าข้อตกลงจะสรุปกันลงตัวเมื่อไหร่
ก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับประเด็นของเอกฤทธิปัญญาคนนี้ครับฟอร์มร้อนแรงมากนะครับ
นักเตะจากเชียงรายยูเนเต็ดนะครับต้นสังกัดจริงคือเชียงรายเนี่ยดึงกลับมาเล่น
โอ้โหฝีไม้ลายมือครับ ตอนนี้ยิงไปแล้วแปดประตูนะครับ
ยิงเยอะสุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตารางคะแนนตารางดาวสันโวของฟุตบอลไทยเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นนักเตะต่างชาติทั้งนั้นนะครับ
ส่วนเรื่องของจะติดชุดใหญ่หรือไม่นั้นนะครับในรายของเอกณิตเนี่ย
คือตัวนิชิโนบอกว่าเขาจดจำฟอร์มการเล่นในสนามของนักเตะคนนี้ได้ดีนะครับ
แล้วก็จะบอกว่าติดตอนนี้หรือไม่เนี่ยต้องรอเวลาก่อน
เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาในการประกาศรายชื่อนะครับ
避けたいとは思いますけど、あの最初に来た時に、まあ、チェンライの試合を 見て、まあ、印象に残っている選手であることは間違いないですね。 ส่วนความคืบหน้าในการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย
ระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
ขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการปรับสนามซึ่งนายพาทิตสุภพงศ์
รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศก็บอกนะครับว่าตอนนี้
ยืนยันแล้วครับว่าใช้สี่สนามเป็นสังเวียนในการจัดการแข่งขันก็คือ
ราชมังคลากีฬาสถานสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
สนามสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีแล้วก็สนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาครับ
ทั้งหมดอยู่ระหว่างการปรับสนามให้ได้มาตรฐานในขณะนี้
ส่วนราชมังคลากีฬาสถานตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
ตามขั้นตอนซึ่งถือว่ายังเป็นไปตามลำดับที่สมาคมนั้นวางกรอบเอาไว้
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ทันก็มีแผนสำรองนะครับ
ก็จะมีการเลือกสนามในไทยลีกหนึ่ง
เน้นย้ำนะครับบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียรอบสอง
มธรรมศาสตร์รังสิตต้อนรับเวียดนามไทยรัฐทีวีช่อง
ถ่ายทอดสดให้ชมกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีในวันที่ ห้า กันยายนนี้ครับ